คุณผู้ชมครับใครที่คิดว่าตัวเองทุกข์แล้วลำบากแล้วไม่มีทางออก
อยากจะให้ดูชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุเพียงสิบขวบเรียนชั้นป สี่
นี่ครับ ต้องปั่นจักรยานพ่วงมาขายผักในปั๊มทุกวัน
เพื่อช่วยตายายคือพ่อแม่น้องแยกทางกันน้องก็อยู่กับยายแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งนะฮะ
ต้องออกมาขายผักแบบนี้หาเงินช่วยครอบครัวช่วยตัวเองทำมาหากินนะฮะ
เด็กหญิงคนนี้ชื่อน้องใบหยกชื่อจริงสุพรรณิกานวดกลางอายุสิบปีเท่านั้น
เรียนชั้นป สี่ โรงเรียนดอนหวายครับปั่นจักรยานคู่ใจพ่วงข้างมาตะเวนขายผัก
ในปั๊มน้ำมันปตทดอนหวายอยู่ที่เนินสูงโนนสูงนะฮะจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย
มีผักมีพริกมีอะไรก็ว่ากันไปนะฮะน้องใบหยกเนี่ยจะมาขายผักที่นี่เป็นประจำ
ถามว่าทำไมหนูต้องมาปั่นมาขายในปั๊มอะลูกน้องบอกว่าในปั๊มคนเยอะดีค่ะ
แวะมาเติมน้ำมันแวะเข้าห้องน้ำคนเยอะหนูขายผักได้มากกว่าปั่นไปในชุมชน
เพราะชุมชนเขามีผักเขาอยู่แล้วหนูก็เลยปั่นมาในปั๊มก็เลยพอขายได้
แต่ละวันขายได้วันหนึ่งสามร้อยสี่ร้อยบาทนะฮะนะฮะก็จะมีคุณยายเนี่ย
คุณยายน้องเนี่ยจะปลูกผักปลอดสารพิษครับพี่เบิร์ดปุ้ยคุณผู้ชม
แล้วก็เอาผักให้น้องมาขายคุณยายเป็นคนจัดให้นะแล้วก็ใส่รถ
น้องก็ปั่นจักรยานมาขายกำหนึ่งสิบบาทห้าบาทก็ว่ากันไป
ได้เงินก็เอาไปให้คุณยายใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ
น้องบอกว่าที่ออกมาขายผักเนี่ยหนูอาศัยช่วงเลิกเรียนแล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์
เพราะต้องการจะหาเงินแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัว
ต้องการช่วยคุณยายด้วยเพราะพ่อแม่ของน้องแยกทางกัน

โดยที่ผ่านมานะฮะคือหลายคนก็ไปซื้อผักน้องเป็นเป็นประจำนะฮะ
ก็จะมีลูกค้าประจำเพราะเห็นแล้วสงสาร
แล้วผักน้องสะอาดเพราะคุณยายปลูกเองก็จะปลอดสารพิษ
แถมราคาถูกกำหนึ่งห้าบาทสิบบาทคนก็อุดหนุนกันไป
นี่แหละฮะชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป
ตัวอย่างคือน้องใบหยกคนนี้น่ารักมาก

น้องหนูวันนี้ถ้าดูไทยรัฐทีวีอยู่นะลูกนะ ครับ
ถ้าหนูเนี่ยเรียนอย่างเดียวพ่อแม่ให้สตุ้งสตังค์ไปเรียนด้วย

โดยเฉพาะลูกพี่เนี่ยถ้าดูอยู่นะลูกนะ
หนูดูเนี่ยฮะกว่าเขาจะช่วยเหลือที่บ้านเขาได้เงินไปเรียนนะ
ลูกพวกเราเนี่ยบางทีเรียนอย่างเดียวตั้งใจนะ

คนลำบากกว่าเรามีอีกเยอะ
แต่ลูกพี่ก็เป็นอภิชาตบุตรนะทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้ตลอดนะ